เนี่ยนะฮะมีเหตุของเจ้าของร้านขายของชำ

เสียชีวิตคาประตูร้านขายของชำเลย
ทีนี้ก็มีการแจ้งให้ทางเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบนะครับ
ได้รับแจ้งเหตุนะครับมีคนเสียชีวิตบริเวณบ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลโชคชัยอำเภอโชคชัย
ซึ่งตรวจสอบพบผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งราย
ก็คือนายบันเพ็ญผู้ระยะอายุหกสิบเจ็ดปี
เปิดร้านขายของชำภายในหมู่บ้าน
ซึ่งพนักงานสอบสวนสพโชคชัย
ได้รับแจ้งจากญาติของคุณลุงบันเพ็ญ
บอกว่าลุงบันเพ็ญนั้นมีโรคประจำตัวหลายอย่าง
แล้วก็มีประวัติเข้ารับการรักษาตัวอยู่เป็นประจำ
โดยภรรยาของคุณลุงบันเพ็ญนะครับก็คือคุณป้าพกามาศผู้ระยา
ก็เปิดเผยบอกว่าในช่วงเช้า
ผู้ตายหรือว่าสามีนั่งอยู่กับเธอ
ขายของอยู่หน้าร้านค้าตามปกติแล้วครับ
และสักพักเธอก็ต้องขับรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
เพื่อออกไปส่งของให้กับลูกค้า
พอกลับมาจากการส่งของ
ทีนี้ครับกลับมาที่ร้านขายของชำ
พบสามีนอนหงายอยู่ที่หน้าประตูห้องนอน

เธอเข้าไปเอามืออังจมูกคุณ

ก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ให้เข้ามาตรวจสอบทันทีนะครับ

แล้วก็ผู้ตายยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แม้แต่เข็มเดียวเข็มเดียวด้วยคุณทั้ง
ทั้งที่เป็นผู้ที่สูงอายุอายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ
อีกอย่างหนึ่งคือสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ในจังหวัดนครราชศรีมาแล้วก็ในพื้นที่อำเภอโชคชัยนะฮะ

คลัสเตอร์โรงงานแร่ไก่ในพื้นที่อำเภอโชคชัย
ทีนี้ชาวบ้านเขาภาวะเลยนะฮะชาวบ้านเขากลัวเลยนะครับ
พนักงานสอบสวนสพโชคชัยก็ต้องทำงาน
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาเก็บศพด้วยความระมัดระวัง
แล้วก็ส่งศพไปที่โรงพยาบาลโชคชัย
เพื่อให้แพทย์นั้นชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปนะครับ